พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่จันทบุรีนะคะช่วงกลางดึกของวันที่เจ็ดกันยายนที่ผ่านมาค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งว่าพบศพผู้ชายคนนึงลอยมาในคลองนะคะไปติดอยู่ที่ป่ากงกลาง
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบเบื้องต้นคาดว่าศพนี้เนี่ยน่าจะถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วก็โยนทิ้งน้ำจากจุดอื่นแล้วก็ลอยมาศพลอยมาติดอยู่ที่ตรงนี้
พอตรวจสอบเนี่ยนะคะทำให้รู้ว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยถูกน้องชายแท้ทำร้ายร่างกายจนตาย
แล้วก็เอาศพมาโยนทิ้งน้ำเพื่ออำพลางคดีเพื่ออำพลางศพนะคะ
คือตัวน้องชายก็รับสารภาพว่าทำร้ายร่างกายพี่ชายจริงอ้างว่าสาเหตุคือเมาแล้วทะเลาะกัน
ก็เลยทำร้ายพี่เป็นพี่น้องแท้เลยนะคะแล้วน้องชายคนนี้เพิ่งมาอยู่กับพี่ได้
ประมาณสักครึ่งเดือน มาอยู่กับพี่ปุ๊บก่อเหตุเลยทำร้ายพี่เลยนะคะ
ตำรวจภูทรแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีค่ะได้รับแจ้งจากชาวประมงว่าพบศพนะคะ
ลอยมาติดอยู่ที่ริมป่าโกงกางที่คลองปลายเนินตำบลปากน้ำแหลมสิงห์อำเภอแหลมสิงห์
สภาพศพเป็นแบบนี้นะคะ ถูกห่อด้วยผ้านวมแต่ศีรษะโผล่ออกมา
อืดแล้วอะค่ะแล้วก็มีกลิ่นโชยแล้ว ผู้ตายเป็นผู้ชาย
ใส่กางเกงขาสั้นลายพรางไม่ใส่เสื้อ ศพถูกห่อด้วยผ้านวมสีดำชั้นนอกค่ะ
ชั้นในเนี่ยใช้ผ้าห่มลายการ์ตูนห่อไว้คือห่อสองชั้น
ข้อเท้าทั้งสองข้างถูกมัดด้วยสายไฟ ที่หัวมีร่องรอยถูกทำร้ายนะคะ
สันนิษฐานว่าถูกทำร้ายจนเสียชีวิต จากที่ไหนสักที่นึงแหละ
แล้วก็โยนทิ้งน้ำแล้วศพก็ลอยมาติดอยู่ที่ตรงนี้
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายเจตนรงค์หรือในบอยนะคะอายุสามสิบค่ะ
คนก่อเหตุคือน้องชายแท้ของผู้เสียชีวิตชื่อว่านายนัทธพลหรือในแบท
แบทแมนอย่างนี้ค่ะนี่คือน้องชายนะคะคนก่อเหตุ
น้องชายอายุยี่สิบห้า ตัวน้องชายคนนี้รับสารภาพค่ะ
ว่าคืนเกิดเหตุคือวันที่สองกันยายนตอนดึกครับ
ประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนนะคะกินเหล้าเมาแล้วเปิดเพลงดัง
พี่ชายออกมาเตือน แต่น้องชายคนนี้ก็อ้างว่าพี่ผมก็เมาเหมือนกันนะ
คือทั้งคู่เขาอยู่ห้องเดียวกันเป็นห้องเช่านะคะคือตัวพี่เนี่ย
นอนด้านในห้องน้องนอนห้องโถงด้านนอกที่ห้องนั่งเล่น
พอน้องเมาเปิดเพลงดังพี่มาเตือนน้องก็เลยไม่พอใจ
ก็เลยทะเลาะกัน คือตอนที่พี่ชายกำลังนอนหลับอยู่อะค่ะ
น้องชายเนี่ยสารภาพว่าไปเอาแท่งเหล็กออกยาวประมาณเมตรหนึ่ง
ตีไปที่หัวและที่หน้าของพี่ชาย นี่ค่ะอาวุธที่ใช้ก่อเหตุ
คือจนพี่เนี่ยนิ่งไปเลยนะคะ หลังจากนั้นน้องชายก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จนสองทุ่มวันที่สามกันยายนคือวันถัดไปครับ
ตัวน้องชายไปยืมรถกระบะของคนรู้จักนำศพพี่ชายค่ะ
ที่สะพานคลองบางสะเก้าในพื้นที่อำเภอแหลมสิงห์
สองวันถัดมาเอาสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทของพี่ชาย
โยนทิ้งคลองนะคะที่อำเภอแหลมสิง
กันยายนพบศพวันที่พบศพเนี่ยค่ะ
ขอโทษทุกคนที่ทำให้เดือดร้อน จะจบทุกอย่างเองภายในชาตินี้
ถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้เกิดมาเป็นพี่น้องกันอีก
โพสต์เอาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ถูกตำรวจรวบตัวเอาไว้ได้ค่ะ ครับ
บ่ายวันนี้ตำรวจสพแหลมสิงห์นำตัวในแบทผู้ต้องหา
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะนี่นะคะก็เริ่มจากจุดแรก
จุดที่เอาสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทของพี่ชายไปทิ้งสะพานคลองใยดำนะคะ
ตรงนี้ครับจากนั้นก็ไปจุดที่สองจุดที่สองคือจุดทิ้งศพค่ะ
กลางสะพานคลองบางสะเก้าอำเภอแหลมสิงห์ จุดสุดท้ายที่ทำแผนนะคะ
คือจุดที่ลงมือฆ่าพี่เป็นห้องแถวที่เช่าอยู่ด้วยกัน
ผู้ต้องหามาอยู่กับพี่ได้แค่เนี่ยครึ่งเดือนได้อะค่ะครับ
ก็มาก่อเหตุนะคะ ระหว่างควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตัวผู้ต้องหาเครียดนะคะไม่ตอบคำถามอะไรนักข่าวเลย
ญาติน้องสาวคนสุดท้องก็มาดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยค่ะ
เราเราช้ำใจเพราะว่าเราทำไปไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่าคะหรือว่าเรา
ทำไปเพราะเมา อย่างที่บอกนะคะว่าน้องสาวคนสุดท้องของพี่น้องสองคนนี้ที่คนนึงเป็นคนก่อเหตุคนนึงเป็นคนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เพราะว่าเลิกกับภรรยามีลูกสาวหนึ่งคนในแบทมาขออยู่ด้วย
นิสัยของในบอยเนี่ยนะใจดีใจเย็นแต่ในแบทเนี่ยตรงกันข้ามเลยเป็นคนอารมณ์ร้อนมาก
หลังจากในแบ็คทำร้ายพี่ชายแล้วนะคะผ่านไปสี่วัน
เบียร์ค่ะพี่สาวคนที่สอง
เขาอยู่ถัดจากบ้านบอยไปห้าห้อง
เขาสงสัยว่าเอ๊ะบอยพี่ชายหายไปไหน
ตอนแรกคิดว่าพี่ชายอาจจะไปไหนกับสาวหรือเปล่า
ก็เคยออกจากบ้านไปกับเพื่อนผู้หญิงบ้างอะไรบ้าง
แต่หายไปนานแล้วก็ทำไมเงียบหายไปไม่ติดต่อ
หาไม่เจอก็เลยไปถามแบทนะคะ
แต่แบททำยังไงรู้ไหมคะทำเป็นไม่รู้เรื่อง
ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเลยว่าบอยหายไปไหน
สุดท้ายมารู้ข่าวว่าเจอศพบอยนี่ค่ะ
ตัวน้องสาวคนที่สองเนี่ยนะที่ชื่อว่าเบียร์
เขาก็เลยบอกว่าไม่ให้อภัยนะคะ
ไม่ให้อภัยแบทที่ก่อเหตุฆ่าพี่ชายแท้ของตัวเองแบบนี้

น่ะมันก็ตั้งแต่วันที่สามแล้วมันก็ไปแล้วก็มานอนกินข้าวอยู่นี่

หนูพูดว่าฆ่าพี่ทำไมทำไมทำพี่ได้ลงคอ
มันบอกว่าอารมณ์ชั่ววูบเมาด้วย
หนูบอกว่ามึงเมามึงทำพี่มึงขนาดนี้
มึงตีพี่แล้วมึงเอาพี่ไปโยนน้ำเนี่ยนะ
มันบอกว่าขอโทษขอโทษแล้วพี่มันจะกลับมาไหมมันจะฟื้นไหม
เหมือนในเบสมัน มันบอกว่ามันอะทะเลาะกับแฟนแล้วมันก็เมาพี่มอยก็ก็เมา
แล้วทีนี้หนูหนูก็ไม่รู้นะว่ามันแก้ตัวหรือเปล่า
โคตรเสียใจอะพี่ไม่คิดว่าพี่น้องจะฆ่ากันเอง
คือคนในครอบครัวทุกคนบอกเสียใจมากนะคะ
คุณย่าค่ะคุณย่าอายุแปดสิบสามแล้วด้วยแล้วย่าเลี้ยงเนี่ยทั้งสองคนนี้ มาตั้งแต่เล็กนะคะ
พอพ่อแม่เขาแยกทางกันย่าก็ดูแลหลานส่งหลานเรียนนะคะครับ
หลานทำงานนะคะย่าอยู่จังหวัดระยองก็ไม่ค่อยได้เจอกัน
พอรู้ข่าวย่ารีบมาเลยย่าบอกโกรธและเสียใจมากที่น้องมาฆ่าพี่แบบนี้นะคะ

สารบ่รู้ถึงก็สงสารมัน
เอาไปให้ ทำไมอะย่าเขาก็รับผิดแล้วนะ
ตั้งใจรับผิดไม่ผิดแต่ว่าทำไปไม่ได้ ใจใจมันไม่ให้
ศพของบอยญาติก็นำมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดเกาะขวางอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะคะ
หลังจากไปรับศพที่โรงพยาบาลพระปกเกล้า

พิธรรมสามคืนก่อนจะชาปนกิจค่ะ
ตัวผู้ต้องหาเนี่ยนายนัทพลตำรวจก็นำตัวไปควบคุมตัวเอาไว้ที่สพแหลมสิง
เตรียมฝากขังที่ศาลจังหวัดจันทบุรีพรุ่งนี้ค่ะ
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตายค่ะ ครับ